มีให้เห็นกันอีกแล้วนะคะทหารเก๊ทหารปลอม
ล่าสุดเกิดขึ้นที่อำเภอลานสกา
จังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นพันเอกพิเศษ
แล้วก็เป็นนายทหารติดตามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ที่ร้านอาหารในอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช

ไปแจ้งความให้ตำรวจมาจับกลุ่มแล้วก็จับกลุ่มได้ด้วยนะคะ
สืบไปสืบมาพบว่าเป็นแก๊งสิบแปดมงกุฎ
แล้วก็ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีมาแล้วหลายคดี
นี่นะคะคือโฉมหน้าของนายปียจันทร์มาสเสมออายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ถูกตำรวจสพทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
นำตัวมาสอบสวนหลังจากที่แอบอ้างว่าเป็นพันเอกพิเศษ
ปิยจันทร์มาสเสมอแล้วก็เป็นนายทหาร
ติดตามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
โดยมีพฤติการก่อนจับกลุ่มเนี่ยนะคะก็คือพบว่า
นายปียจันทร์แต่งกายครึ่งท่อนคล้ายกับนายทหาร
พูดจาต่อว่าตำรวจคือนายปิยจันทร์เข้าไปรับประทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่ง
พร้อมกับร้อยตำรวจเอกสุริยาคงอิน
ซึ่งเป็นรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสพทุ่งสงศ์
เข้ามากันคนละโต๊ะนะคะแต่นายปิยจันทร์เนี่ยไปถาม พนักงานเสิร์ฟว่า
ร้อยตำรวจเอกสุริยาเนี่ยเป็นตำรวจของสภ.ทุ่งสงใช่หรือเปล่า
พอพนักงานบอกว่าใช่ก็เดินมาที่โต๊ะเลยค่ะ
บอกว่าก่อนหน้านี้สพตำรวจสพทุ่งสงศ์ ได้มีการขอตรวจบัตรประชาชน
ทั้งที่ตัวเองมียศเป็นถึงพันเอกพิเศษ
โดยที่ไม่ให้เกียรตินายทหารอย่างตัวเอง
ร้อยตำรวจเอกสุริยาก็ทำหน้างงล่ะค่ะ
ไม่มั่นใจว่าเป็นนายทหารจริงหรือเปล่า
ก็เลยไม่ได้ตอบโต้อะไรไปนะคะก็เลยเดินทางกลับ
นายปิยจันทร์รับประทานอาหารแล้วก็ไม่ยอมจ่ายเงิน
คิดเป็นเงินมูลค่ากว่า หนึ่งพัน บาท

พร้อมกับประสานสารวัตรทหารมณฑนทหารบกที่ สี่สิบสาม
ค่ายเทพศตรีศรีสุนทรเข้าตรวจสอบสถานะความเป็นทหารด้วย
พบว่าเป็นการแอบอ้าง
ตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบประวัตินายปิยจันท
พบว่ามีชื่อเดิมว่านายสุพธมาสเสมอ
เคยต้องคดีทั้งอาวุธปืนแล้วก็คดีอีกหลายคดีด้วยนะคะ
แล้วก็ชอบแอบอ้างตัวว่าเป็นนายทหารชั้นสูง

และถือว่าเป็นแก๊งควายหรือว่านักต้มตุ๋นสิบแปดมงกุฎ
เป็นที่รู้จักกันไปในพื้นที่
หลังจากที่พ้นโทษแล้วก็เปลี่ยนชื่อค่ะ
จากเดิมชื่อว่าสุพศก็เปลี่ยนมาเป็นปียจันทร์
แต่ก็กลับมาก่อเหตุจนถูกจับกลุ่มตัวได้อีกครั้งค่ะ